มาดูอีกหนึ่งเรื่องเศร้าค่ะคุณผู้ชม

ไปร้องต่อมูลนิธิปวีนา

โดนข่มขืนคาห้องเรียน
โรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดนครปฐม

แต่คุณแม่บอกว่ากลัวว่าคดีมันจะไม่คืบหน้า

ก็คือไปร้องกับมูลนิธิปวีนา
หงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ

เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะที่เธออาบน้ำให้กับลูกสาว

หลังจากที่รับกลับมาจากโรงเรียน

ลูกสาวร้องบอกว่าเจ็บอวัยวะเพศ

โอ้โหเห็นอวัยวเพศของลูกอะค่ะ

พยายามสอบถามลูกว่าไปโดนอะไรมา

แล้วก็ยื่นเงินให้เธอยี่สิบบาท

แต่คุณแม่บอกว่าก็กลัวว่า
หนึ่งอาจจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยขอให้มูลนิธิปวีนา
มาช่วยเหลือติดตามเรื่องของคดีความ
คดีความเองก็กลัวว่าจะไม่คืบหน้า

ตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ
เหมือนท่าวิดพื้น แล้วก็เหมือนแบบว่า เหมือนกับว่าเสร็จแล้ว

คือน้องที่ตกเป็นเหยื่อ
พยายามเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ว่าอย่าพูดจาแบบนี้นะจะพูดเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ
คือจริงแล้วคุณครูหลังจากที่ทราบเรื่องคุณครูต้องตรวจสอบก่อน
ไม่ใช่บอกว่าเด็กมาพูดเล่นเพราะว่าเด็กเนี่ยอาจจะไม่กล้าบอกความจริงครั้งต่อไปถูกไหม
หลังจากที่รับเรื่องไว้แล้วเนี่ยคุณปวีนาหงษกุลก็ได้มีการประสานกับพันธ์ตำรวจเอก
พีรเดชเจริญเดชเป็นผู้กำกับสพเมืองนครปฐมนะคะ
ทราบว่าได้มีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด จริงเลยนะตามที่น้องบอก
เห็นผู้ชายลักษณะคือสูงวัยเข้าไปในห้องเรียน
ขณะนี้ก็มีการเตรียมที่จะออกหมายจับนะคะพร้อมกับส่งตัวน้องเนี่ย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
พร้อมกับให้สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำน้องแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็บ่ายสามโมงวันนี้ค่ะคุณปวีนาจะเดินทางไปติดตามคดี
เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะประสานนายพี
นายทีพวังคณันผู้อำนวยการ
เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน
เพิ่มมาตรการและความปลอดภัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนอีกด้วย
อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะ